มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสี่ปีครับ
เขาไปรู้จักเพื่อนคนหนึ่งผ่านทางแอปพลิเคชันแอปหนึ่ง
แล้วนัดไปเจอกันที่คอนโดแล้วไปเจอหน้ากันครั้งแรก
แต่อยู่เขาร่วงลงมาจากคอนโดชั้นเก้า
ตกลงมาที่พื้นดับอย่างปริศนาคุณผู้ชมครับ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
เมื่อกี้เห็นรูใช่ไหมคือหลังคาของบ้านข้าง
ข้างมันเป็นรูเพราะว่าร่างเขาตกลงมากระแทกพื้นแบบนี้
ตำรวจสนรัฐนาธิเบสครับสพรัฐนาธิเบสไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปค้างอยู่บนหลังคาทาวน์เฮาส์
บริเวณชั้นสองคือทาวน์ฮาส์อันนี้มันติดกับคอนโดไง
ตายคาบ้านเขาอันนี้มันน่ากลัวมากเลย
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายกรอบยศอายุสามสิบสี่ปี
ข้างบ้านเนี่ยเป็นคอนโดแห่งหนึ่งปลูกติดกันนะฮะทีนี้คนที่ อยู่กับเขาเนี่ยคือนายอธิพันธ์อายุสามสิบเจ็ดปีอันเนี้ยไปอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายนะที่ไปอยู่กันที่ห้องเนี่ยตอนที่เขาจะตกลงมาเขาบอกว่า รู้กับรู้จักกับผู้ตายผ่านแอปแอปหนึ่ง
มีการติดต่อพูดคุยกันมาไม่เคยเจอกันนะรู้จักกันมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วจนกระทั่งคืนของวันที่สิบหกนะฮะมิถุนายนไปนัดเจอกันที่ห้องที่คอนโดเขาที่บริเวณชั้นเก้านะครับ
พอตอนเช้าตื่นมาเขาเห็นเห็นว่าผู้ตายไปยืนอยู่บนเก้าอี้ซึ่งติดอยู่กับระเบียงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอันนี้เพื่อนเขาอ้างแบบนี้นะโดยได้มีการพูดคุยกันสุดท้ายผู้ตายยอมลงกลับมาไปนั่งอยู่ในห้อง
แต่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงผู้ตายไปยืนอยู่จุดเดิมคือบนเก้าอี้อยู่บนระเบียงอีกครั้งหนึ่งและบอกว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำจากนั้นในส่วนของเจ้าของห้องเองก็เลยเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำนะครับ
แปลงฟันอยู่แป๊บนึงมีเหตุการณ์ไม่ปกติเกิดขึ้นเพราะมันมีเสียงอะไรบางอย่างนะครับแต่คือก็ไม่ได้เห็นผู้ตายแล้วเพื่อนหายไปไหนมันมีเสียงอะไรเกิดขึ้นก็เลยชะโงกหน้าออกไปดูโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นคือเพื่อนชายของเขาเนี่ยไปอยู่ข้างล่างแล้วตกลงไปกระแทกหลังคาแล้วไปคาอยู่ชั้นสองของทาวน์ฮาวส์ข้างคอนโดแล้วตัวเองก็ไม่ทราบเอาเป็นอะไรอ่ะ

กันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ
ดังมากเลยค่ะดังมากใช่แล้วหลังจากนั้นเราเราไปหาที่มา

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังข่าวนี้ก็คงจะมันยังไงมันแปลก
ไปเจอกันคืนเดียวแล้วเพิ่งเจอครั้งแรกแล้วอยู่จะจะไปปีนแล้วก็โดดลงมาทำไมมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่อย่างไร
หรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำกันในห้องแล้วมันเป็นตัวกระตุ้นทำให้ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจลงมาหรือเปล่า
หรือมันมีภูมิหลังอาจจะมีความเครียดส่วนตัวหรือเปล่าก็เลยโดดลงมาอันนี้ยังไม่ทราบนะฮะ
ตำรวจต้องนำตัวเจ้าของห้องเนี่ยไปสอบปากคำก่อนไปหาหลักฐานความเชื่อมโยงเพิ่มเติมรวมทั้งต้องไปดูกล้องวงจรปิดด้วยถ้ามีนะฮะ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรอันนี้ยังไม่มีใครทราบ
ส่วนร่างของผู้ตายเนี่ยส่งไปชนสูตรแล้วนะครับที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตนะครับ
เพื่อไปหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ